อีช่อเนี่ยก็คือคนที่ไม่อยู่ในกฎระเบียบ
เขาก็จะด่ากันในบ้านเปรียบเปรย
ด่ากันเพียงในบ้านว่าอีช่อ

มีในพันทิปอะไรต่ออะไร
ที่ที่ไปพูดถึงว่าจริงๆคำนี้มันมีจริง
เพราะว่าอีช่อเนี่ยก็หมายถึง

สี หลาย ๆ ดอกรวม

พยายามจะบิดพลิ้วในในคำกล่าวหา
กับ สสอีกท่านหนึ่งเนี่ย

เพราะว่าตรงนี้อยู่ตรงนี้ก็โอเค
ก็ใครจะวิพากษ์วิจารณ์ก็โอเค

บิดพลิ้วแถหรืออะไรก็โอเค
เพราะว่าอันนี้ก็พูดตามที่

เพราะว่ามันมีอีช่อหลายคน ในใน